ต่อกันที่คนสวยนักรีวิวหน่อยดีกว่านะ คะที่พูดเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนเลยพี่อ้ำพัชราภาที่บอกว่านักรีวิวเพราะว่าแทบทุกร้านอาหารตอนนี้ยินดีที่จะส่งไปให้พี่อ้ำเพื่อเป็นการกระจายข่าวเป็นการบอกต่อที่ว่าให้ลูกค้าหลายๆคนเนี่ยเห็นอาหารปุ๊บอยากจะสั่งทานนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นการช่วยๆพ่อค้าแม่ค้าเออ ออนไลน์กันด้วยนั่นเองนะคะนี่แหละค่ะแล้วพี่อ้ำเนี่ยบอกเลยว่าลงแบบแทบทุกวันแล้วเมนูแต่ละเมนูแต่ละร้านที่ส่งมาน่ากินทั้ง
เลยลงไปลงมาเพลินเพิ่มเติมคือน้ำหนักค่ะ
น้ำหนักตัวขึ้นบางคนบอกว่าแหมดาราเขาลงรูปแล้วเขาก็ไม่กินหรอก
ส่งมาทุกวันมันก็ยั่วน้ำลายก็ต้องกินกันบ้างแหละคุณคราวนี้
พี่อ้ำบอกว่ายืนอยู่บนเครื่องชั่งน้ำหนัก ห้าสิบสองจุดหนึ่ง แล้วแม่จ๋า
ต้องหยุดกินใช่ไหมขึ้นมาหลายโลเลย
ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าน้ำหนักก่อนที่จะเป็น ห้าสิบสองจุดหนึ่ง ของพี่อ้ำเนี่ย

เอาเป็นว่าไม่ใช่แค่ตัวเลขนะที่ทำให้เธอต้องปวดใจ
เพราะอีกโพสต์หนึ่งพี่อ้ำเขาถ่ายกับเสื้อผ้ากองโตน
คุณผู้ชมดูโอ้โหเยอะนะ
มันเอาไปไหนดีอะใส่ไม่ได้แล้ว
อ้ำบอกว่าตัวฉันขยายขึ้นก็ยัดร่างเข้าไปในเสื้อผ้ากองเดิม
ไม่ได้แล้วนั่นเองนะคะแต่เอาเป็นว่าต่อให้ขึ้นอีกกี่กิโล

ตอนนี้เอาจริงก็ไม่ได้ดูอ้วนเลยนะคะพี่อ้ำ

กินต่อไปเป็นกำลังใจให้ร้านค้านะคะพี่อ้ำ
อันนี้ให้กำลังใจตัวเองด้วยหรือเปล่าในการกินนะ